คุณผู้ชมแล้วจำได้ไหมเมื่อต้นเดือนที่ผ่านมาเรานำเสนอข่าวพิธีพุทธาพิเศษวัตถุมงคลที่วัดราชประคองธรรมที่จังหวัดนนทบุรีไป
ปรากฏว่าเป็นยังไงไปดูค่ะ
จำได้ไหมคะพิธีพุทธาพิเศษวัตถุมงคลเหรียญโภคทรัพย์นางกวักหลังพระศิวลี
ที่วิหารหลวงพ่อพระนอนวัดราชประคองธรรมจังหวัดนนทบุรีเรานำเสนอข่าวนี้ไปแล้วนะ
วันนั้นนะคะมีพระเกจิดังทั่วภาคกลางเข้ามาร่วมพิธีเกจิดังรวมกว่าสิบรูปเลยนะ
หลังจากเสร็จจากพิธีแล้วเนี่ยนะคะชาวบ้านก็มารับแจกวัตถุมงคลกันไป
บางคนก็ไปเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงกันนี่แหละค่ะในการซื้อสลากินแบ่งรัฐบาลกันเนี่ยปรากฏว่า

คุณ มีคนได้โชคได้ลาบไปด้วย
ซึ่งเขาก็เชื่อว่าเป็นเพราะว่าความศักดิ์สิทธิ์ของเหรียญโภคทรัพย์นางกวักหลังพระศิวลีนี่แหละ
อันนี้ก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคลเหมือนกันนะคุณผู้ชม
โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมจ้า
แค่รวบรวมมาฝากให้ดูกันเฉย
นะก็เช็คอยู่ กำลังตรวจอยู่รีบตรวจนะ